เยอะ มาค่ะจันทร์ถึงศุกร์

เช่นเคยนะคะ วันนี้มีหนอน

ทุกคนชอบเวลาใส่ใหญ่คนชอบว่าไง
เลยเปลี่ยนเป็นหนอนน้อย เป็นหนอนน้อย สีเขียวมีเหตุผลอะไรเปล่าคะ

ไม่มีค่ะหัวเขียวไทยรัฐค่ะ ขอบใจมาก
เคเอาล่ะ มาดูข่าวแรกนะคะ
คณะรัฐมนตรีให้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเป็นวันหยุดราชการ
เพื่อให้ประชาชนร่วมถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้านะคะ

เนื่องจากวันนี้ค่ะที่ธรรมเนียบรัฐบาลพ้น
พลเอกอธิษฎชัยนุวัฒน์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐ

พันเอกอธิษฎชัยนุวัฒน์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรมอนะคะว่า
ที่ประชุมรับทราบผลการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งคอรมอลได้มีหนังสือเรียนราชเลขาธิการขอให้นำผลการประชุมนี้
ของคณะกรรมการถวายกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท
ขอพระราชทานพระราชวินิจฉัยสามประการนะคะ
คือหนึ่งเป็นหมายกำหนดการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
จำนวน ห้า วันคือวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ
จัดการทำภาพซุ้มประดับถวายดอกไม้จันทร์ของประชาชน
โดยเห็นสมควรให้เป็นภาพพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

โดยได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
บันทึกภาพพระบรมโกศบนพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทค่ะ
และ สาม การจัดนิทัศกาลภายหลังงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงเห็นสมควรกำหนดเป็นสามสิบวัน
คือในวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนศุกร์นี้นะคะ
โดยให้กระทรวงวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานหลักค่ะ
เมื่อได้นำความกราบบังคมขออภัยค่ะ
เมื่อได้นำความขออภัยอีกครั้งค่ะ
เมื่อได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบ
ฝ่าละอองทุลีพระบาททรงพระกรุณาโปรดเกล้า
ให้เป็นไปตามที่มติคณะประชุมนะคะ
และพระราชทานตามที่ขอรับพระมหากรุณาธิคุณขณะเดียวกัน
คอรมอก็อนุมัติให้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาเป็นวันหยุดราชการ
ซึ่งเป็นวันถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ตามที่คณะกรรมการอำนวยการจัดงาน
และให้ประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วมในงานพระราชพิธีค่ะ
ส่วนวันหยุดต่างนะคะซึ่งเราก็ครั้งแรกนั้นเราคิดว่าคงจะหยุดหลายวันค่ะ
ซึ่งพอพันคุณสันเสริญแก้วกำเนิดนะคะ ท่านเป็นพลโทนี่แหละค่ะ
ท่านก็บอกว่าในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเจ็ด นั้น

ต้องขอให้คณะกรรมการอำนวยการพิจารณาต่อไป
ซึ่งกำหนดการวันที่ ยี่สิบห้า นั้นเป็นวันบำเพ็ญพระราชกุศลก่อนออกพระเมน
ส่วนวันที่ สิบหก ก็เป็นวันถวายพระเพลิงอย่างที่เราทราบกันอยู่ค่ะ

เช้ามืดนั้นพระบรมกฏนั้นจะมีการอัญเชิญขึ้นพระราชยาน
แห่ไปตรงไปที่หน้าวัดพระเชตุพลหรือวัดโพนะคะ
และช่วงที่สองคือถวายพระเพลิงและช่วงที่สามเวลา๒๒นาฬิกานั้นคือ
ถวายพระเพลิงจริงส่วนวันที่สิบเจ็ดก็เก็บพระบรมอัฐ
วันที่ ยี่สิบแปด นั้นก็จะเป็นพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล พระบรมอัฐ
ส่วนที่ ยี่สิบเก้า นั้นเป็นการอัญเชิญพระบรมอัฐขึ้นพระวิมาน
จากพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทเพื่อนำไปเก็บไว้ที่ห้องพระ
จากนั้นก็จะมีการแห่อิสริยยศเป็นขบวน
ไปประดิษฐานที่วัดพระราชบพิษสถิตสถิตมหาศรีมาราม
ราชวรมหาวิหาร และวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่เก้าซึ่งเราก็ทราบว่าจะมีการ
เก็บไว้สองที่ในราชการนี้นะคะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราก็รอดูกันต่อไป
ว่าจะมีประกาศเพิ่มหรือไม่ค่ะซึ่งต้องมีพระบรมราชานุญาตก่อน
จริงแล้วเป็นวันที่คนไทยไม่ได้อยากให้ไม่อยากไปไหน
ไม่อยากให้ถึงแล้วก็จริงๆแล้วก็มีข่าว เราติดตามกันมาตลอดบางคนบอกตั้งแต่วัน เราเราก็เตรียม
สาม คือวันปิยมหาราช
ณวันนี้เราประกาศอย่างเป็นทางการว่าวันที่ ยี่สิบห้า

วันนี้ประกาศอย่างเป็นทางการวันที่ยี่สิบหก

ถูกต้อง แต่ตอนนี้คือเหมือนกำลังรอข้อสรุปว่า
ยี่สิบห้าและยี่สิบเจ็ดเพราะว่า เผื่อให้กับทางที่แบบต่างประชาชนต่าง จะมีการหยุดหรือเปล่าใช่ไหม
แต่แน่นอนเมื่อเช้านี้คงไม่มีใครไม่พูดถึงว่าเฮ้ย

เกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตใช่ไหมน้อง
ใช่เกิดขึ้นที่อำเภอทะหลังจังหวัดภูเก็ตค่ะ
หน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้ตัวใหญ่สังคม

ตัวเองแล้วไลฟ์สดให้คนอื่นได้ดูด้วย
เพราะว่าเป็นการประชดภรรยาตัวเอง
คือมันเป็นเรื่องที่สุดสะเทือนใจมาก
เมื่อพ่อเด็กคนนึงเนี่ยนะคะ
จับลูกสาววัยเพียงแค่สิบเอ็ดเดือนเนี่ย
แขวนคอแล้วก็ฆ่าตัวเองตายตาม

คือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอทะหลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ

ที่ใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าต้นกล้าจ๋า

ได้เผยแพร่คลิป
เป็นไลฟ์สดของคุณพ่อคนหนึ่งที่จับลูกแขวนคอนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ไปที่บ้านร้างไม่มีเลขที่
อยู่หมู่สามตำบลสาคูอำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ต
จากการตรวจสอบก็พบศพของนายวุฒิสันว่องทะเล
อายุเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
ใกล้กันนั้นก็พบกับศพเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดเดือนหรือว่าน้องเบต้า
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเปิดกล้องตั้งเอาไว้
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานในเรื่องของชนวนเหตุ

แล้วก็ฆ่าตัวตายโชว์ทางเฟซบุ๊ก
เพื่อเป็นการประชดภรรยาของเขานั่นเองนะคะ

นางสาวจิรานุษย์หรือว่าน้องบิว
ภรรยาของนายวุฒิสันนะคะผู้ก่อเหตุที่ไลฟ์สดเนี่ย

แล้วก็มีลูกอยู่ด้วยกันหนึ่งคนก่อนเกิด
ในวันก่อนเกิดเหตุผู้ตายเขาก็ลุกมา
หยิบโทรศัพท์ของภรรยาเขา
ซึ่งก็คือคุณบิวไปดูแล้วก็โมโห

หลังจากนั้นเสร็จภรรยาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เขาก็กลัว
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะถูกฆ่าไม่รู้จะถูกฆ่ายังไง
ตัวเองก็เลยหนีไปอยู่กับพี่ชาย
ตัดสินใจว่าเอาละวันนี้จะแยก
แยกกันอยู่กับผู้ตายสักพักหนึ่ง

ขณะเดียวกันก็คือกลับไปเก็บข้าวของที่บ้านผู้ตาย
พบว่าลูกถูกพาตัวออกไปแล้ว
โดยให้เหตุผลว่าพาออกไปทำธุระข้างนอกค่ะ
ต่อจากนั้นโทรศัพท์ไปหาก็ไม่รับสายอีก
กระทั่งช่วงค่ำก็ได้โทรศัพท์กลับมาบอกว่า

แต่ในระหว่างนั้นพี่ชายตัวเองก็ได้เห็นคลิปเนี่ยค่ะ

แล้วก็มาบอกมาบอกตัวภรรยาของเขาก็คือคุณบิวเนี่ย
ให้ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ไปช่วยติดตาม
กระทั่งมาพบว่าทั้งคู่นั้นเสียชีวิตแล้ว
คุณรู้ไหมว่าจริงแล้ว อะพี่ เพื่อ

วันนี้ทางกรมสุขภาพจิตเขาพูดว่ายังไง
งจี้รู้ไหมพี่เหมียวรู้ไหมรถเมย์รู้ไหม ว่าไง

ไลฟ์ฆ่าตัวตายทุกวันนี้

เฉลี่ยที่มีการไลฟ์สดเนี่ยนะฮะ

คุณคิดว่าเดือนหนึ่งมีกี่ลาย

คุณเชื่อไหมว่าที่มันเป็นข่าวและก็ไม่เป็นข่าว
ต่อเดือนมีการไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก
เดือนละ หนึ่งถึงสอง รายอย่างต่ำฮะ

วันนี้นาวาอากาศตรีนายแพทย์หญิง
นายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์เนี่ยไป
อธิบดีกรมสุขภาพจิตเนี่ยเขาพูดเลยว่าเฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยหนึ่งถึงสองราย
ซึ่งการถ่ายทอดสดลักษณะนี้ไม่สามารถจะตัดต่อได้นะฮะ
แล้วก็หรือเซ็นเซอร์ได้ในขณะออกอากาศ
หากมีผู้ติดตามจำนวนมากเฮ้ยมันกลายเป็นพฤติกรรมเรียนแบบไปแล้วอะ
พอคนหนึ่งเห็นคนนึงก็จะทำตาม
ต่างคนต่างเข้าใจผิดซึ่งแล้วก็ข่าวก็จะเร็ว
ถามจริงเมื่อคืนนี้พี่ตอนเที่ยงคืนกว่าพี่ไม่ได้หลับเลย
เพราะว่าได้รับข่าวอันนี้ตั้งแต่จดหมายที่เขาเขียนถึงแฟนเขา

กลับมาเป็นกลับทุกอย่างกลับมาเป็นแฟนกันเหมือนเดิมได้ไหม

ก็คือตัดเพาะในเรื่องแบบว่าแบบเรื่องของภรรยาของเขาเนี่ยอ้อนวอน
อยากจะไปขอคืนดีอยากจะขอโอกาสแก้ตัว
อยากจะแบบทุกอย่างเลยเขามีภาพที่ผู้ตายเนี่ยโพสต์กับภรรยาก็ระบุว่า
รักกันจะตายมือเราจับกันแน่นพอ
คือเขาก็มีปัญหาในเรื่องนี้กันมาก่อน
ซึ่งเขาบอกว่าจริงแล้วตอนนี้กลางกรมสุขภาพจิตเขาพูดว่ายังไงรู้ไหม
เขาบอกเลยบอกว่าลักษณะของคนที่จะถ่ายทอดสด
หรือคนที่จะมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีหรือกัน
อย่างแรกอย่างแรกเลยจะต้องระบาย
สื่อออนไลน์ของเขาก่อนเลยว่าอยากจะฆ่าตัวตายโพสต์ก็
ความบนโซเชียลมีเดียซึ่งคนที่อยากจะฆ่าตัวตายเนี่ยหรือทำร้ายตัวเองมักจะมีความลังเลพวักพวง
และการช่วยเหลือในระยะเวลานี้แหละถ้าจะช่วยเหลือ ต้องอยู่ใน
คือต้องช่วยเหลือเขาในเบื้องต้นตอนนี้
ที่เขาไปคิดสั้นไปแล้ว

คือคนจะฆ่าตัวตายเนี่ยเขาจะไม่พูดกับใครเลย
ถึงจุดนั้นเขาจะไม่พูดใครเลยเราจะไม่รู้เลยว่าเขาจะฆ่า
แต่ตอนนี้มันเหมือนกับต้องเปิดกันอย่างนี้
อันนี้คือประชดนะสำหรับคนนี้เลย
ซึ่ง แต่ก็จุดประสงค์คือให้ตายอะ

ถ้าสมมุติเอาจริง ประเทศเกาหลีประเทศจีน ประเทศเขาเครียด
เขาทำอย่างนี้มาแต่ประเทศไทยของเราเนี่ย
เมื่อก่อนเราจะคิดว่าคนที่ฆ่าตัวตายคือคนจะต้องอายุสามสิบขึ้น

ประสบปัญหาชีวิตประสบปัญหาการเงินเศรษฐ

เฮ้ยอายุกลายเป็นสิบกว่า

และปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากความรักและต้องการคนบางคนที่มาเข้าใจน้อง

ปกติมันใกล้ถึงเทศกาลพรมแดงหรือยังแองจี้

ก็เดี๋ยวต้องเซอร์ไพรส์ค่ะต้องรอลุ้นเอา

เคยไปเดินแล้วเธอได้เดินกับเขาไหมพรมดงพรมแดง
ก็ได้เดินนะคะมีสื่อมาสัมภาษณ์ด้วย

หนูก็แต่งตัวเมื่อวังหนูตาม สไตล์ อืมแต่งตัวเต็ม
นึกว่าเป็นเซลป นางไปมาหลายรอบ
เอาบล็อกของหลุยวิตตองว่าแต่ละฉันใส่หลุยวิตตองตรงไหน

ไหมเนี่ยเมืองคงเมืองคาน ก็ต้องลุ้นอยู่ค่ะ
เหรอหล่อนไปกี่ปีติดแล้ว

เพราะนางออกมาพูดแล้วปีนี้นางไม่ไปเดินหรอกไหมพรมดงพรมแดง

เจ้าเดิมชมพู่ ก็คือพี่ชมพู่ไปแน่นอนถูกไหม

ก็ถึงวันนั้นก็จะประมาณ ห้าเดือน ห้าเดือน

ใส่ชุดที่เป็นเหมือนเมื่อวานที่พี่ชมใส่ไหมพองๆนิดนึงเนาะ เมื่อวานนี้ไปงานโอ้โหนักข่าวตาม มีรูปนี่มีรูปมีรูป แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ให้ดูเฉย ให้ดูเฉยๆคือใน
ที่สุดเมื่อวานที่คนก็พูดว่าเฮ้ยคนอะไรวะเมื่อวานเราก็พูด กันแบบว่า นางแฟนฉันมาแล้ว จ้า
แล้วก็ นางก็เลยยืนยันว่ายังไงก็แล้วแต่จะพาเด็กแฝดเนี่ยไป เดินพรม แดงกับ เขาด้วยเธอ้ คือชมพู่อารยาเอฮาเกะก็บอกว่าเรื่องนี้เตรียมตัวมาอย่างดีเพื่อไปเป็นโมเมนต์พิเศษในครั้งนี้ด้วย เรื่องได้ลูกแฝดนะ ไป เดิน อุ ย อืม
ชมพู่บอกไม่ได้ปิดคนใกล้ตัวรู้กันอยู่แล้วว่านางได้ลูกแฝด
เพียงแต่ยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการ
เพราะตั้งแต่ปีใหม่มานางยังไม่ได้ออกไปเจอสื่อที่ไหนเลย
จากวันนี้ซึ่งความรู้สึกแรกที่รู้ว่าด้วยเป็นลูกแฝดเด็กผู้ชายเนาะ
โอ้โหแม่ของคุณน็อตดีอกดีใจมาก
ความรู้สึกตอนนี้อยากได้ผู้หญิงอีกนางอยากจะเอาผู้หญิงอีกนะ
ก็คือเอาแฝดสองก่อนแล้วเดี๋ยวเอาผู้หญิงสักหนึ่ง
ทางบ้านของคุณน็อตนี่ก็ดีอกดีใจเป็นครอบครัวคนจีนอะเนาะนะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงกับเรียกว่าเหอะหลานเพราะว่ายังยังยังไม่

ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าปีนี้เอาง่ายห้าเดือน
บางคนอาจจะต้องสละสิทธิ์ในการไปเดินพรมแดน
โนค่ะ ถามจากปากแล้วพี่ชมปีทีท้องให้สละสิทธิ์ใครไปแล้ว

แล้วก็บอกเป็นแพลนที่อยู่ในหัวของนางเนี่ยมานานแล้ว
ตั้งใจว่าปีหนึ่งจะต้องไปในเวอร์ชั่นแบบนี้

นางเดินมากี่ปีแล้วล่ะ น่าจะไม่ต่ำกว่า

ปีแรกหนึ่งปีสองปีสามปีนี้ปีที่สี่
วันหนึ่งนางจะต้องอุ้มท้องและเอาลูกมาเดินบนพรมแดง

มันเป็นความฝ่ายฝันตั้งแต่ก่อนนางแต่งงานแล้วด้วยซ้ำไป
ก็คือนางเอาง่ายว่าวันหนึ่ง

คือมองไม่เห็นเลยพี่ชมแบบยังออกกำลังกายยังมีซิกแพคอยู่เลยอะ เหมือนลิเดียออกกำลังกาย

ในฐานะที่เรามีราวการไปเมืองคานครั้งนี้
สามีก็จะไปด้วย คุณน็อตจะไปด้วย อ๋อ

ช่วงนี้ ช่วงที่จะไปเนี่ยก็อย่างที่บอกนางบอกห้าเดือนพอดี
ทางทีมงานฝรั่งเขาบอกว่าเฮ้ยเรายังดูก้ำกึ่ง

ปีนี้ตั้งใจว่าจะทำให้สบาย
ไม่อยากจะแบกความเครียดคุณอยากจะไปแบบใส
สำหรับคนที่มองว่าที่คุณแม่เนี่ย
ตนรู้สึกว่าผู้หญิงมีภาระหน้าที่ของคำว่าแม่

ถูกต้องไหมนางก็บอกนางไม่จำเป็นจะต้องลดอะไรที่เป็นคุณค่าในตัวเอง
เราก็ยังมีความสุขในความเป็นตัวของเรา

ให้มันสามารถแบบว่าเป็นสอง part ได้

เอชายามิดชัยมีลูก
ออกมาพูดแล้วนี่เขาออกมาให้สัมภาษณ์เลยพี่
ก็โพสต์อย่างเดียวนะตอนนี้เป็นให้สัมภาษณ์มีเสียง
ไม่เป็นฉันว่า ข่าวใส่ไข่กันต่อ ไม่ใช่ คือคำถามทุกคน
เคยทำงานกับชายามิชัยมาหมดก่อนที่จะเข้าเรื่องหมูประหลาด
เนี่ยแองจี้แองจี้เธอต้อง

ก็หนูก็เจอตอนที่แบบมาโพลิพัสเบาพี่เอเขาก็โอเค

เราไม่รู้ไงเพราะว่าพี่เอเขาแบบเป็นพระเอก

ก็คือมันก็อธิบายไม่ถูก
ถามว่าแบบพี่เอเขามีความนุ่มนวลไหม

ขนาดฉันทำงานในวงการฉันยังช็อก

แล้วพี่เอเขาบอกว่าไงไหนบอกสิ

หนูเล่นเรื่องแบบว่าคือเวลาจะทำงานด้วยกัน

แต่สมองฉันตื้นฉันก็เลยคิดได้แค่นั้น

โตแล้วค่ะลูกสาวนี่อายุยี่สิบสี่นะชื่อน้องแป้ง
แล้วพอย้อนกลับไปดูมีเมียอยู่ด้วยตลอดเวลาที่ไปทำงาน

ก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของพี่เอณปัจจุบันนี่แหละค่ะ

ที่ไปกองทุกครั้งก็จะเห็นพี่
คือเมียเหรอ หนูเจอมา
หนูเจอพี่พี่หนูนาเนี่ยมานานแล้ว
ก็คือเจอตั้งแต่ทำงานกับพี่เอทำรายการกับบ้านเรา

แต่ถามว่าหนูรู้ไหมตอนนั้นหนูก็ไม่ได้รู้นะ

แต่ว่าตัวพี่ตั๊กบริบูรณ์เคยแซว
บอกว่าคุณเอผมรู้นะว่าคุณมีลูกมีเมียแล้วอะไรอย่าง

ไม่ได้พูดอะไรพอพี่ตั๊กแซววันนั้นหนูก็เลยแบบ
เอ๊ะไม่กล้าเล่นกอดกับพี่เออะไรอย่างนี้ปกติ
หนูก็จะเจอพี่หนูนาวแล้วงานวงสวงละคร

คือไม่รู้แต่พี่หนูนาเป็นแบบดูแลทุกอย่างอยู่แล้ว

เอาประวัติพี่หนูนาเหรอ
รัฐออนไลน์ไปเอาประวัติเลยว่ามีธุรกิจอะไรบ้าง
ไปเจอยังไงบ้างเมื่อก่อน เขาเจอกันยังไงโอ้โห

อย่างเอกไม่อยากจะเชื่อ ไปได้
แต่เราแค่ไม่โฟกัสเขาเฉย

กี่ปีเนี่ยยี่สิบกว่าปีเท่าอายุลูกคนโตคือยี่สิบสี่ปี

ต้องรู้หนู ต้องรู้หนู อ๋อ แล้วไปถามเขาจะตอบไหม เดี๋ยววันเสาร์นี้หนูจะเจอพี่เอ ไปถ่ายกลับบ้านเรา เดี๋ยวรถเมย์จะไปถามพี่เอใหม่ พี่มดดำฝากถามว่า พี่เอ ตกลงพี่เอเนี่ยใช่ใช่ไหม อ๋อฉันถาม ว่า
ไม่ อย่าเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อนะเธอเนาะ บางทีโอ้โหเป็นพระเอกกล้ามใหญ่หนวดเฟิร์มขนเยอะอู้ตายแล้ว เด็กหญิงยิ่งกว่าฉันอีก
เอาฉันขอโฟกัสเรื่องนี้ใคร ไม่นึกจริง

นึกออกป่ะเอชยามิชัยเราคิดว่าใช่แน่
เพื่อนสาวแน่มีลูกสองว่ะ

พี่เอเขาออกมาพูดชัดเจนเลยนะคะ
คือออกมาแบบให้สัมภาษณ์ที่
วันนั้นมีรายการบันลังเสียงทอง

หลายคนก็ให้ความสนใจกับครอบครัวของตน

ถ้าเกิดอยากจะคุยกันในเรื่องของครอบครัว
จริงให้ไปในวันที่แปดพฤษภานะคะ

แต่ว่าพี่เอยังไม่ได้พร้อมที่จะตอบตอนนี้
ขณะที่ออกมาพูดเขาก็บอกเลยว่าตัวเขาเองกับน้องแป้ง
เขายังไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าอยู่กันคนละที่
แต่ว่าลูกสาวก็ได้โทรศัพท์มาแล้วก็ดีใจจนร้องไห้เลย
ในฐานะที่เป็นพ่อก็ได้แต่บอกว่า
พ่อทำให้หนูแล้วนะลูกมีความสุขกันแล้วในครอบครัว
เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณน้ำใจของทุกคนที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้ด้วย
หลังจากที่พูดไปเขาก็บอกเขารู้สึกว่าเขาโล่งอกมากนะคะ
สวยไปแล้วนะโอ้โห ยี่สิบสี่สิคะ กี่ปีอะ นานนะยี่สิบสี่ปีอะ ยี่สิบสี่ปี คิดดูว่า คนเล็ก ยี่สิบสอง

พี่เอบอกฝากเชิญเลยนะคะเขาจะบอกให้หมดทั้งเรื่องของครอบครัว
ในวันนั้นเขาจะพูดให้หมดเลยนะคะไม่มีการปิดบัง
ทุกคนจะได้ทำงานกันอย่างสบายใจด้วยไม่มีอะไรค้างคาใจนะคะพี่

ข้างนี้เขาจะบอกแล้วไงว่าเขาจะเปิดพูดเลยวันที่แปดนี้ พี่เมย์ไปถาม

รถเมย์เจอพี่เอวันเสาร์เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันจันทร์อังคารเลยเจอกันเดี๋ยวว่ากัน

ได้ด้วยเหรอน้องแป้ง น้องแป้งเล่นลิเกเป็นพี่ บ้านพี่เอมา หนูไป

น่าจะเล่นอยู่ในคณะของพี่เอ
นั่นแหละแต่เราไม่รู้ว่าเป็นเขา ลูกชายก็เจอไม่รู้ว่าเป็นลูกชายเขาด้วย เธอคิดดู พี่เมย์บอกไปถาม พี่เอไม่เห็นบอกเลยเขาเอาก็เราไม่เคยถาม อะไรพี่เจ๊ก

เอามาดิพี่จิ๊กพี่จิ๊กเอามาดิ ใครผู้จัดการเอ

มีการพบลูกหมูประหลาดเก้าตัวฮะลักษณะเหมือนหมาดาเมเชียน
พี่ดูสิเป็นจุด จุดจุดจุด จุดจุดเนี่ยมีสีดำตามลำตัวเนี่ยคล้ายกับหมาเออสุนัขพันธุ์ดันเมเชียน เนี่ยนะฮะ ขอดูรูปหน่อยอุ้ยจริงด้วย
อยู่ที่ตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเนี่ย
บ้านเธอเองเลย มันเป็นมันมันเป็นหมูพันหนึ่งป่ะเรา
เหมือนเราเคยเห็นหนูเคยเห็นเมืองนอกเมืองนอกเคยมีอย่างนี้
ลูกหมูประหลาดเก้าตัวนี้เป็นเพศผู้หกตัวเป็นเพศเมียสามตัว
สุขภาพแข็งแรงทุกตัวซึ่งตนเนี่ยได้ซื้อลูกหมูคอกนี้มาเลี้ยงไว้

เรื่องที่น่าแปลกพ่อและแม่พันธุ์ของลูกหมูคอกนี้

ไม่มีรายจุดเลย อ้าว
พ่อและแม่ของหมูเป็นสีขาวล้วนเลยฮะ
มีชู้ แม่กำลังจะพูดเลยว่าแม่ไปทำอะไรมา
อย่างไรก็ดีเนี่ยลูกหมูดังกล่าวเนี่ยนะฮะมันน่ารัก
ชอบวิ่งซุกซนในคอกกันอย่างคึกคัก
หากช่วงเวลากลางวันเนี่ยมันร้อนเนี่ยมันก็จะไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน
ซึ่งก็กลายเป็นอันซีนลำปาง
โอ้โหรู้เท่านั้นชาวบ้านเมืองลำปางตัวเองก็แห่กันมาดู อย่าขายอย่าขาย
ดูหมูก็ชุดใหญ่เลย เลี้ยงไว้อยู่แล้วมั้ง ทั้งหมดคุณดูสิแล้วเป็นจุดดำหมดเลย เลี้ยงไว้
น่ารักดี เหมือนดัลเมเชียน เหมือนดันเมเชียนเนาะ
แล้วจุดทุกตัวเก้าตัวอีกต่างหาก
อะ งั้นไม่ได้อันนี้ใช่ไหมมีเอ่อจะให้จะเตือนท่านผู้ชมนะคะว่า
กรมอุตุเขาบอกว่าเดือนนี้กับต้นเดือนพฤษภาเนี่ย
จะมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียส

อันนี้จากกรมอุตุพี่ท่านอธิบดีบอก
เนื่องจากว่าผลกระทบจากอากาศร้อนอุณหภูมิมันจะสูง
จะทำให้พระอาทิตย์ตั้งฉากพระอาทิตย์ตั้งฉากวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษา
ก็จะเลื่อนไปจนถึงพฤษภา
ก็ขอให้ป้องกันตัวเองดีนะคะจะเป็นฮิสโตรกได้อย่างนี้
ซึ่งที่จะร้อนมากคือแม่ห้องศรตากลำปางสุโขทัยอุตรดิษฐ์และนครสวรรค์
เนื่องจากอยู่ไกลจากทะเลแล้วจะไม่มีลมอะไรไปช่วย

เรื่องอากาศจะมาเตือนกันเรื่อยนะคะช่วงหน้าค่ะ

ออกมาพูดแล้วฉันจะพูดว่าอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกัน

ตอนนี้นัวมากค่ะข่าวเยอะมากจริง
ข่าวนอกข่าวในแน่นเป็นบท
สรุปคลิป คลิปซ้ำนักศึกษา นี่มาดูมาดูมาดูนี่เลย

มีข่าวออกมาว่าคุณป้องเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในคลิปที่แบบว่ากำลังทำไม่ดี

สาวคนหนึ่งที่คอนโดหรูเลย
ลือกันว่ามีหลายคนแต่หนึ่งในนั้นมีชื่อคุณป้องเข้าไปด้วย
เขาบอกเป็นพระเอกฮอตคนหนึ่งเป็นคุณป้องนวัด
ล่าสุดนักข่าวไปเจอพี่ป้องจัดเลย
ค่ะว่าเป็นยังไงเห็นข่าวหรือยัง
ป้องก็บอกว่าได้อ่านข่าวแล้วเขาบอกว่าผิวขาวไม่ใช่ผมแล้วล่ะ เออใช่ใช่

เขาไม่ได้เห็นคลิปอันนั้นนะฮะ
เขาเห็นให้ข่าวเพื่อนส่งไลน์มาบอกว่ามีข่าวอย่างนี้แล้วนะ
แล้วก็ไม่ใช่ผมและเราไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น
มั้งมีมั้งนี่ไงล่ะพ่อป้อง
เขาก็เลยเกิดที่ฮือฮามั้งทำไม

แต่ป้องเขาก็ตบไปว่าขอบคุณที่นึกถึงให้ฟังหูไว้หูดีกว่านะครับ
เวลาเสพสื่อก็ใจเย็นค่อยดูกันต่อไป
ถ้าใครผิดพลาดก็กลับตัวและให้อภัยกันได้อย่าไปเครียดมาก
นี่แต่ป้องเขาบอกเด็ก งงวย
ป้องนวัดมีแฟนเป็นแบบเด็กยังเรียนไม่จบมาเธอ น้องเอ๋ย ก็นี่ไง น้องเอ๋ยทันธัญ วัน เขาบอกนี่ ไงความสัมพันธ์กับเอยสถานะตอนนี้ก็เป็น
น้องกันไปก่อน ผมโตแล้วน้องยังเรียนไม่จบยังอีกยาวไกล ดูดูไปก่อนส่วนจะพัฒนา
คนนี้เขาตอบเป็น แต่ป้องชอบมีแฟนเป็นเด็กๆนะเธอเนาะ พี่ป้องเขาชอบ

ชอบเด็กค่ะ ไม่อยากแก่ค่ะ เดี๋ยวจะหาผัวให้เธอ ชอบทำ

ไม่อยากจะคิดเรื่องนี้อยากโฟกัสเรื่องงาน
ภานะคะแต่เราก็ไปถามคุณเมปฏิดา เพื่อนเขานะ

ก็คือเปลี่ยนชื่อใช่ไหมคะพี่เมื้องเขาเปลี่ยนเป็นเมปะทิดา
ไม่เคยรู้ว่าเมย์มีชื่อจริงเรียกแต่เมเฟื่องอารมณ์

พี่เมเฟื่อง ไอจงไอจีแล้วแต่นามสกุลนี่แหละกำเนิดพลอย
คือชื่อจริงพี่เมย์เขาชื่อปะธิดานะคะ
เขาบอกว่าเขาเชียร์เขาอยากให้พี่อ้ำพัชราภามีแฟน
เขาบอกว่าตอนนี้ก็เพื่อนสนิทคุยกับไฮโซฟุกจริง
ชื่นชมคุณอ้ำนะเด็ดเดี่ยวในเรื่องความรักมากผู้หญิงคนนี้ลึกเขาก็อยากให้เพื่อนเขาเนี่ยมีแฟน

ถ้าสมมุติว่าแบบมีไม่ได้แล้วไม่ตรงสเปคไม่คลิกก็ก็คงก็คงจบอะก็คือพี่ ไปกินหมูกระทะไง ก็ต้องแบบ
เขาบอกว่าถ้าเขาไม่มั่นใจเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าไม่ใช่ก็คือเขาจะไม่คบนี่พี่เมย์บอก
ต้องคิดไหม อายุเราขนาดนี้แล้วอะ เพื่อนๆมีลูกมีหลานวิ่งตามกันเต็มไปหมดแล้ว
เธอเลี้ยงเธอเอ็นดูหลานทุกคนนะอ้ำมาให้รางวัลหลานสุดฤทธิ์
แต่คืนนี้ขอให้ดูมูไนท์กันหน่อยเดี๋ยวสี่ทุ่มเรากลับมาเจอ
เราไปที่คุณยอดชาย เชื่อไหมพี่ นักปั้นอันดับหนึ่งตอนเลยตอน
เรื่องของคุณมิตรชัยบัญชาเนี่ยอยู่ดีๆเขาไม่ได้เป็นดาราที่รุ่นเดียวกับคุณมิตรชัยบัญชา
แต่เขามาปั้นคุณมิชัยบัญชาเพราะคุณมิชัยบัญชามาเข้าฝันแล้วก็มาปั้น
แล้วเป็นครั้งแรกสดที่จริงแล้วชีวิตของเขาเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาตายไปแล้ว
คนที่มาหาเขาคือยมยมทูต ความจริงแล้วก็ไม่รู้แต่เป็นครั้งแรกที่กัญชัยก็กลัวอีกแล้ว
เขาก็จะวาดรูปยมทูตที่เขาเห็นเป็นยังไง
แต่สิ่งหนึ่งที่รายการมูไนท์อยากจะได้จากเขามาก
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วไม่รู้จักหรอกว่าพระพิคเนธคืออะไร
พระพิคเนธเนี่ยมาเข้าฝันแล้วเขาก็เลยปั้น เป็นพระพิฆเนศเข้ามาเลย ตัดตัดไปเลยค่ะตัดไปเลย
เพราะฉะนั้นสี่ทุ่มตรงคืนนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะกับมูไนท์
คืนนี้เราไปกันก่อนครับสวัสดีครับ